กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
อยู่ด้วยกันไปจนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
เมื่อสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะช่วงเวลาเช้าเช้าเลยตีห้า
มีเหตุการณ์ที่คนร้ายใช้ปืนยิงนายรุ่งอรุณคงจีน
อายุยี่สิบเก้าปีแล้วก็เอาศพไปทิ้งอยู่ริมห้วยในป่าสวนยางพารา
ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
ชาวบ้านไปเจอศพตอนเย็นของวันที่สิบเก้านะคะ
ก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ววันสองวันเพราะว่าศพเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้ว
จากการพบศพเนี่ยค่ะตำรวจก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานสุดท้ายขอออกหมายจับได้ศาลจังหวัดพัทลุงออกหมายจับมาให้ผู้ต้องหาเป็นนักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ
ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามก็เลยร่วมกับตำรวจสภ.ปาก
พยายามนำหมายสารอันเนี้ยเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาผู้ต้องหาอายุแค่ยี่สิบสามนะคะ
เป็นผู้หญิงด้วย นางสาวกุศุมาค่ะ ครับ
เป็นนักศึกษาสาวชาวจังหวัดตรังเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับของศาลจังหวัดพัทลุง
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังถูกจับเนี่ยนะคะนักศึกษาสาวคนนี้นางสาวกุสุมายังคงให้การปฏิเสธแล้วก็ไม่ให้ปากคำใดๆกับตำรวจ
ญาตินำเงินสดสองแสนบาทมาประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ผู้กำกับการสพปพยอมพันธ์ตำรวจเอกปุริมพันธ์สอนสังบอกว่า
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะที่จะให้การยังไงก็ได้หรือว่าปฏิเสธยังไงก็ได้แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนจนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้อะค่ะ
ซึ่งคดีนี้ยังเหลือผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอีกหนึ่งคนนะคะตอนนี้ยังคงหนีอยู่ก็คือแฟนนุ่มของนางสาวกุสุมาเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายธรรมพรเชี่ยวแก้วหรือเคนอายุแค่ยี่สิบสองปีนะคะจากการสอบสวนทำให้รู้ว่ามูลเหตุจูงใจเป็นความขัดแย้งกรณีในเคน เข้าใจว่าผู้ตายเอาเรื่องไม่ดีของแฟนสาวก็คือนางสาวกุสุมาเนี่ยไปบอกญาติญาติของในเคน
คืนวันเกิดเหตุสิบแปดมีนาคมในเคนก็เลยวางแผน นัดผู้เสียชีวิตนะคะนายรุ่งอรุณเนี่ยมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาที่จุดเกิดเหตุมากันสามคนเลยในเคนมากับแฟนสาวนางสาวกุสุมาที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยนะแล้วก็มากับผู้ตายคุยกันสามคนคุยไปคุยมาคุยกันไม่รู้เรื่องในเคนก็เลยใช้ปืนยิงนายรุ่งอรุณจนเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปแฟนสาวถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วแต่ในเคนยังคงหลบหนีอยู่นะคะ